ไม่เสียเวลานะคะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการเรียก
พี่หมื่นคือก่อนหน้านี้นะคะก็มีภาพที่เหมือนเป็นรักข้าม

เมื่อวานนี้นะคะพี่โป๊ปก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
แล้วก็ปุ๊กลุ๊กนะคะได้เป็นเซเลปนะคะไปร่วมงานด้วยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็มาให้สัมภาษณ์นะคะ
ว่าจริงแล้วก็คือแบบว่ารู้จักกันตามปกติ

แต่ว่าทั้งคู่ก็มองสายตาหวานเยิ้มกันอยู่นะคะ

ปุ๊กลุ๊กก็ ไม่ต้องคิด

ก็พี่น้องกันก็ดีแล้วแหละบริสุทธิ์ใจก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ลงกับใครใครจะคิดไงก็ช่างเขา
เรารู้ตัวเราก็พอครับกอดไหล
กันเลยโอบกันเลยพี่น้องผมไม่

อะไรไม่มีฮะ ค่ะจะเห็นว่าสัม
พี่น้องกันก็ดีล้อแหละบริสุทธิ์ใจก็ไม่เห็นประมาณเลย
ราคาในการว่าจ้างดาราออกงานอีเวนต์เนี่ยค่ะ

คืออันนี้เราจะมีการตกลงกันก่อนที่นักข่าวจะได้ไปสัมภาษณ์ใช่ไหม

ซึ่งเมื่อวานพี่โป๊ก็ปังจริงนะคะพรีเซนเตอร์นะคะ
ส่วนพี่โป๊ปนะคะไล่มาติดยี่สิบแปดตัว
คุณผู้ชมละครเรื่องเดียวไม่น่าเชื่อ
ดูกันให้ตาฉ่ำตาแฉะซื้อตามใช้ตามกันไปก็ว่ากันไปนะคะ
อันไหนที่ดีเราก็แนะนำส่งเสริมนะคะ